เที่ยงแล้วพาไปหาอาหารอร่อยทานกันดีกว่านะคะ
หลากหลายที่ที่จะพาไปนะคะร้านแรกก็คือชื่อว่าร้านควันฟืน
แต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องของเมนูรายละเอียดอาหารต่างนะคะ

คุณเดาสิว่าร้านนี้ต้องกำเงินไปเท่าไหร่ถึงจะซื้ออาหารร้านนี้ทานได้

ร้านควันฟืนเก้าบาทเนี่ยตอนนั้นลูกสาวของป้าเนี่ย

ยังไม่ได้ขายของเก่าในวันนั้นก็เลยยังไม่ค่อยมีเงิน

ป้าถามว่าคือถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า

คือลูกสาวป้าท้องอยากกินก๋วยเตี๋ยว

ขอแค่เส้นกับน้ำก็ได้
เพราะลูกสาวอยากกินมาก
โอ้โหคุณคุณนึกออกไหมอาการคนท้องอะ

ได้กินใช่ ไหมคะมันก็จะมีฮอร์โมนที่แบบมีความน้อยเนื้อต่ำใจถ้าไม่ได้กิน
พยายามไปหามาแต่กลับโดนเจ้าของร้านไล่
มันฝังอยู่ในใจป้านะคะ

ป้าก็เลยคิดเอาล่ะอยากลองขายก๋วยเตี๋ยวเก้าบาทดู

ก็เลยนำรถจักรยานยนต์ไปขาย
แล้วมองหาทำเลดีจนขายได้เนี่ย
คือที่ตรงปัจจุบันที่ขายมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละค่ะ

ตอนแก่เนี่ยจะเปิดร้าน
นะคะแล้วจะไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วย

แกก็นะไปบอกคนที่
แกจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูกสาวแกจำได้ไหม

ป้ายังไปบอกด้วยนะว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าได้นะ

ก็นี่แหละที่ป้าเคยตามหาว่าขอซื้อก๋วยเตี๋ยวเก้าบาทได้ไหม
พอไม่มีใครให้ป้าก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านเองเลย
แล้วนี่เปิดมานี่สิบสี่ปีแล้วนะ
ปีแล้วก็ยังขายได้อยู่ได้มีกำไรเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
ทีนี้ร้านควันฟืนเนี่ยจริงป้าเล็กบอกว่า
จริงตอนแรกไม่ได้ทำจากฟืนหรอกนะก็ทำจากแก๊สนี่แหละ
แต่ว่าโจรมันชอบมาขโมยถังแก๊สป้าตลอดเลย
ไม่มีเงินซื้อถังแก๊สใหม่ก็เลยเปลี่ยนจากการใช้แก๊สหุงต้ม

ส่วนฟืนที่นำมาใช้ก็เป็นไม้ที่อยู่ตามนั่นแหละหลังร้านต่าง
ตอนเย็นป้าเล็กกับลูกหลานก็จะไปช่วยกันเก็บฟืนมา
โอ้โหนี่แกงเขียวหวานไก่เมื่อสักครู่น่าทานมาก
ยืนยันว่าจะขายอาหารเก้าบาทไปตลอด

เพราะกำลังใจที่สำคัญคือความสุขของลูกค้าที่หมุนเวียนกันมา

ส่วนใครที่สนใจขอปักหมุดไว้นิดหนึ่งนะคะ
แวะเวียนไปให้กำลังใจแล้วก็ไปอุดหนุนป้าเล็กได้นะคะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนกว่าวัตถุดิบจะหมด

ใครที่อยู่แถวนั้นแวะเวียนไปได้เก้าบาทเท่านั้น
สิข้าวผัดข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงโอ้โห

ว่าจะมีราคานี้อยู่ในยุคนี้ด้วย